ส่วนข่าวนี้ค่ะ พ่อค้าหมูปิ้งกำลังปิ้งหมูอยู่ดีๆ เลยครับอ่าฮะ
ปรากฏว่ามีลูกค้ามาจริงเป็นลูกค้าประจำด้วยนะ
แต่รอบนี้มาลูกค้ามาพร้อมมีด
เอามีดมาแทงหลังพ่อค้าแล้วก็เอาไอ้ตรงสรรนั่นน่ะ
เหมือนกับจะปาดคอปาดคอ ใช่ แต่พ่อค้าหนังเหนียวฮะ
ไม่เป็นอะไรมาก คือไอ้ตรงนั้นมันไม่คมด้วยอะ
แต่ทีนี้ตอนจับตัวลุงที่ก่อเหตุคนนี้ได้

ว่าเหตุผลที่ทำพ่อค้าหมูปิ้งเพราะอะไรค่ะ

ที่มันหายไปนะเขาแทงปาดตื๊ดลูกสาวผมครับ
ปาดอวัยวะเพศของลูกสาวผมก่อน

เขาเอามีดทั้งจิ้มทั้งแทงก่อน
คุณผู้ชมลุงคนนี้คือลุงจิตอายุห้าสิบสามปี
เขาอ้างแบบนี้ว่าลูกสาวโดนมีดแทงของสงวน
แล้วก็เลยแค้นแล้วก็คิดว่าคนที่ทำน่ะ

ทีนี้ก็เลยไปเหมือนกับล้างแค้นไปจัดการไง
แต่หลังจากที่ไปทำพ่อค้าหมูปิ้งเสร็จ

ไปจับตัวได้ที่บ้านของลุงจิตนี่แหละ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำหน่อยนะคะ

ใช่นี่ตำรวจสพเมืองอุบลนะได้รับแจ้ง
ว่ามีคนที่สติไม่ค่อยจะดี
เอามีดปลายแหลมมามาแทงแล้วก็จะปาดคอพ่อค้าหมูปิ้ง
คนนี้คนนี้ เห็นไหมคะยังยังเหมือนกับแค่มาซื้ออะไรนะตอนแรก
ยังคุยอยู่ได้ยังให้สัมภาษณ์ได้เพราะเขาไม่ได้โดนอะไรเยอะค่ะ
ผู้ชายคนนี้คือคุณนัทธพงศ์จันดวงมาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
แล้วเขาเอารอยให้ดูด้วยนะนี่นี่ที่คอผม
พี่ดูสิรอยแดงเป็นรอยถากตรงนี้ค่ะ
ที่ลำคอฝั่งซ้าย แล้วที่หลังหลังก็มีแผลโดนแทงนะคะ ตัวคุณณัฐพงษ์เล่าแบบนี้ผมมาขายข้าวเหนียวหมูปิ้งของผมปกติเลย
ลุงจิตเนี่ยแกก็เป็นลูกค้าประจำแหละมาซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งผม
แต่ทีนี้เมื่อคืนลุงแกมานั่งสูบบุหรี่อยู่

แล้วจู่ลุงแกมาข้างหลังเอามีดแทงเลย
แล้วก็เอามีด เอามือล็อกคอ
ใช้มีดด้านที่มันเป็นสันด้านที่มันไม่มีคมอะค่ะ
มาเหมือนกับจะเฉือนตรงคอ
แต่ตอนนั้นเขาไม่รู้นะว่าด้านนั้นเป็นสรรหรือว่าเป็นด้านคมนะฮะ
เขารู้ว่าเขาถูกปาดถูกเฉือนตรงคอแล้วนะฮะ
ผมยังงงเลยตอนแรกเห็นเขาถือมีดมา

ใช่แล้วตอนนั้นพี่นัทพงศ์เองก็ตกใจ
คิดว่าจะตายแล้วสะบัดตัวหนีออกมาได้ค่ะ
แล้วมีดที่โดนแทงข้างหลังคือก็ไม่ได้ลึกมาก
มีรอยแดงเป็นแนวยาวตรงคอ
ทีนี้ลุงจิตแกไม่หยุดนะแกจะมาทำร้ายอีก

อย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะแล้วทำท่าเหมือนจะสู้ไง
ลุงจิตแกก็เดินหนีไปจากตรงนั้นเลยค่ะฟัง

แกก็เดินมาเอามีดมาแทงข้างหลังครับ
แกก็เอามีดแทงไอ้ปาดคอผมสองสามครั้งครับ
นี่ไง แล้วไปถามคนแถวนั้นนะ ครับ
แกไม่ปกติทันทีเลยมาทำร้ายคนอื่นตำรวจเอาตัวแกไปรักษาทีเถอะตำรวจก็คุมตัว
ลุงจิตไปแล้วนะคะให้สงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อน
และที่บอกว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยลุงจิตแกไม่ปกติจริง ๆ หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องให้แพทย์ตรวจสอบแล้วก็ส่งรักษาต่อไปด้วยนะคะ ครับ